สวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นวันนี้ก็ตามติดความพร้อมของทีมชาติไทยกันต่อนะครับ
สำหรับการทำศึกเอเชียนคลับแน่นอนเราผิดหวังจากศึกอาเซียนครับ
แต่ว่ารายการสำคัญอย่างชิงแชมป์เอเชียเอเชียนคลับเนี่ย
เราก็หวังว่าจะผ่านรอบแรกไปได้แล้วก็หวังลึกว่าจะทำได้ดีกว่านั้น
โปรแกรมในการเก็บตัวฝึกซ้อมล่าสุดเนี่ยนะครับก็แน่นอนมันต้องมีโปรแกรมในการอุ่นเครื่อง
แต่ความชัดเจนตอนนี้มิรวรรณรายวัชก็บอกแล้วนะครับว่า
ต้องการจะอุ่นเครื่องเพื่อลองทีมกับทีมระดับนานาชาติก็คือทีมต่างประเทศนี่แหละครับ
แต่ว่าจะไม่อุ่นเครื่องในประเทศไทยดังนั้นทีมในไทยเนี่ยนะครับ
อุ่นเครื่องก็คือใช้ทีมจากสโมสรไทยลีกหนึ่งมีแน่หนึ่งเกม
ก็จะเป็นการอุ่นเครื่องแบบปิดนะครับ หนึ่งเกมจากนั้น ก็มีข่าวอยู่แล้วว่าจะอุ่นเครื่องกับทีมชาติโอมานในวันที่สองมกราคม
จะเป็นการอุ่นเครื่องที่ประเทศสหรัฐอรับอิมิเรตซึ่งเราเดินทางไปแล้วนะครับไปล่วงหน้าก็จะเป็นการอุ่นเครื่องแบบปิด
แล้วก็ไปอุ่นกับโอมานแบบปิดในวันที่สองมกราคมนี้ย้ำกันอีกครั้งครับ
ยนปีหน้าซึ่งสมาคมก็จะประเมินผลงานของเขาหลังจากจบ
เชียนครับ หากว่ามีกรณีเรื่องของการยกเลิกสัญญาก่อนเดือนมิถุนายน
ก็ต้องจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายอยู่แล้วก็ต้องรอดูนะครับ
ผลงานในเอเชียนคลับเนี่ยจะเข้าตาหรือเปล่าแล้วก็ถึงจะสามารถประเมินผลงาน
ได้อย่างเต็มที่แล้วก็ชัดเจนครับ ย้ำโปรแกรมนะครับเป็นสามนัดที่ชี้เป็นชี้ตาย
ผลงานของรายวัชได้เหมือนกันนะครับที่จะมีโอกาสได้ทำงานกับทีมชาติไทยต่อหรือไม่
ในศึกเอเชียนคลับวันที่ห้ามกราคมถึงหนึ่งกุมภาพันธ์
รอบแรกทีมไทยอยู่สายเอครับเกมแรกเปิดสนามเจอกับอินเดีย
หก มกราคมนัดสองนะครับสิบมกราคมพบกับบาเรนัดสามสิบสี่มกราคม
จะพบกับ ยู เอ อี เจ้าภาพก็ ในรอบแรกเนี่ยก็จะเอาสองทีมเข้ารอบแบบอัตโนมัติ
แล้วก็จะมีอันดับสามที่ดีที่สุดนะครับสี่จากหกสายเราก็มีโอกาสนะครับ
ที่จะเข้าอย่างที่ถ้าเซอร์ไพรส์เลยก็คือติดหนึ่งในสองแต่ถ้าเกิดว่า
หลุดเข้าไปแบบที่ลุ้นหืดจับหน่อยก็คือเป็นอันดับสามที่ดีที่สุด